เราจะเริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ของโลกนะครับ
สื่ออังกฤษเผยแพร่หมายกำหนดการคร่าวๆที่จะเกิดขึ้นในช่วง สิบ วัน
ของการจัดงานพระราชพิธีศพ
ขณะที่หลายประเทศทั่วโลกต่างร่วมไว้อาลัยต่อการจากไป
ของสมเด็จพระราชินีนาฏเอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษ
หลายประเทศแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้า
ขออภัยครับสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองอย่างกระทันหัน
ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นประมุขของนิวซีแลนด์ด้วย
โดยจะจัดพิธีไว้อาลัยอย่างเป็นทางการอีกครั้งหลังจากพระราชพิธีในอังกฤษเสร็จสิ้นลง
ขณะที่ออสเตรเลียซึ่งอยู่ในเครือจักรภพมีการลดธงลงครึ่งเสาตามสถานที่สำคัญทั่วประเทศ
โดยผู้นำออสเตรเลียและบุคคลสำคัญต่างลงนามในสมุดไว้อาลัยในกรุงแคนเบอร์รา
ขณะที่ประชาชนต่างรู้สึกเสียใจต่อการสวรรคตของควีนแบบกระทันหัน
ฉายภาพเป็นเวลาหนึ่งนาที เช่นเดียวกับที่ทำเนียบขาวนะครับ
ที่ลดธงลงครึ่งเสาแล้วเช่นกัน ส่วนที่ศาลากลางในกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอล
เปิดไฟเป็นรูปธงยูเนียนแจ็คเพื่อแสดงความอาลัยต่อการจากไปของควีนเอลิซาเบธที่สอง
โดยอิสราเอลและอังกฤษต่างมีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นต่อกันมายาวนาน
สำหรับหมายกำหนดการคร่าวๆหลังจากนี้ วันที่ เก้า กันยายนตามเวลาท้องถิ่น
กษัตริย์ชาร์ลที่สาม จะทรงมีพระราชโองการประกาศการสืบทอดราชบัลลังก์
ต่อสภาการขึ้นครองราชย์ แต่จะกำหนดวันจัดพิธีบรมราชาภิเษกอีกครั้ง
ขณะเดียวกันจะมีการเคลื่อนหีบพระศพสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง
จากปราสาท บาลโมรัลนะครับไปยังเอดินบะระโดยรถไฟ
ขณะที่พระศพจะยังอยู่ในพระตำหนักโฮลีรอดเฮาส์
จากนั้นวันที่ สิบ กันยายนจะเคลื่อนพระศพควีนเอลิซาเบธที่สอง
กลับไปยังพระราชวังบัคกิ้งแฮมโดยรถไฟหรือทางเครื่องบิน
โดยหีบพระศพจะถูกนำไปไว้ที่ห้องโถงบัลลังก์
วันที่ สิบเอ็ด กันยายน กษัตริย์ชาร์ลที่ สาม เริ่มเสด็จเยือน สี่ ประเทศในเครือจักรภพ
เพื่อร่วมพิธีไว้อาลัยกับรัฐสภาโดยเริ่มที่อังกฤษ
วันที่ สิบสอง กันยายนกษัตริย์ชาร์ลเสด็จเยือนไอร์แลนด์เหนือ
ร่วมพิธีไว้อาลัยมีการซ้อมการเคลื่อนขบวนพระศพ
ของควีนเอลิซาเบสที่สองจากพระราชวังบัคกิ้งแฮม
ไปยังเวสต์มินสเตอร์ฮอลล์
วันที่ สิบสาม กันยายนเคลื่อนหีบพระศพออกจากพระราชวังบักกิ้งแฮม
ไปสู่อาคารเวสต์มินสเตอร์ฮอลล์
วันที่สิบสี่กันยายนหีบพระศพ
จะถูกตั้งบนพระแท่นภายในอาคารเวสต์มินสเตอร์ฮอลล์

กันยายนกษัตริย์ชาวที่สามจะเสด็จพระราชดำเนิน
ไปยังเวลส์ ซึ่งเป็นจุดหมายสุดท้าย
สำหรับการเสด็จเยือนสี่ประเทศ
วันที่ สิบแปด กันยายนจะมีพระราชพิธีศพ
ของสมเด็จพระราชินีนาฏเอลิซาเบธที่สอง
ที่มหาวิหารเวสมินสเตอร์
โดยประกาศให้เป็นวันแห่งการไว้อาลัยแห่งชาติ
โดยประชาชนจะยืนสงบนิ่งเป็นเวลาสองนาที จากนั้นจะจัดพิธีที่โบ
จอร์จ ภายในปราสาทวินเซอร์ และพิธีฝังพระศพที่โบสถ์น้อยเซนต์จอร์จภายในปราสาทวินเซอร์ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวในบ้านเรานะคะ
ล่าสุดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี
ได้มีข้อความสารถึงนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรค่ะ
ซึ่งได้สรุปสาระสำคัญจากข้อความสารดังต่อไปนี้นะคะ
รองนายกรัฐมนตรีได้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่
แห่งสหราชอาณาจักรในนามรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย

ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งในช่วงเวลาที่เศร้าโศกนี้
สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองทรงอุทิศพระวรกาย
และทรงเอาพระไทยใส่ประชาชนสหราชอาณาจักร
และประชาคมทั่วโลกอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์
พระองค์เป็นที่สันเสริญและชื่นชมไปทั่วโลก
และจะเป็นที่จดจำตลอดไป
เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และพุทธศักราช สองพันห้า
จะเก็บเป็นความทรงจำในใจของคนไทย
และในช่วงเวลาแห่งความสูญเสียนี้
ชาวไทยขอร่วมระลึกถึงและสวดภาวนากับ
รัฐบาลสหราชอาณาจักรและประชาชนสหราชอาณาจักรค่ะ
ขณะเดียวกันในส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐ

ก็จะลดทงครึ่งเสาเป็นเวลาสามวัน
ในวันที่ เก้า วันที่ สิบสอง และวันที่ สิบสาม กันยายนค่ะ
คุณผู้ชมครับเพื่อเป็นการถวายความอาลัย
ต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษ
ขณะทรงมีพระชมพันศา เก้าสิบหก พันศา
เราจะขอย้อนไปชมคลิปเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งหอภาพยนตร์องค์การมหาชนเผยแพร่ไว้เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ

และดยุคแห่งเอดินเบอระพระสวามี และเจ้าหญิงแอนอาคาร สันทนาการ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
โดยมี ศาสตราจารย์นายแพทย์บุญสม มาติน อธิการบดีมหาวิทยาลัย เชียงใหม่ใน ขณะนั้นวัน จันทร์ที่ สิบสี่กุมภาพันธ์สันทนาการเพื่อทอด พระเนตร
ถวายการต้อนรับ ร่วมด้วยคุณหญิงสวัยจารุ เสถียร การอุตสาหกรรมของจังหวัดเชียงใหม่
และพล เอก ประภาส จารุ เสถียร ศาสตราจารย์ นายแพทย์บุญ สมมา ติน
เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพัน
ณคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
คุณผู้ชมครับทั้งสามพระองค์ทอดพระเนตรหัตถกรรมพื้นบ้าน
ที่นำมาจัดแสดงถวายอาทิ
การทำเครื่องเขินตั้งแต่เริ่มสานไม้ไผ่
ขึ้นเป็นรูปภาชนะและการทำร่ม
เริ่มตั้งแต่การเอาเปลือกต้นสามาทุบจนเป็นกระดาษสา
ติดที่โครงร่มไม้ไผ่ ซึ่งทำกันมากที่อำเภอสันกำแพง
และทรงมีพระราชปฏิสันฐานกับผู้มาเฝ้า
ทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด
สมเด็จพระราชินีนาฏเอลิซาเบธที่สอง
ส่วนพระราช หฤทัย งานแกะสลัก ไม้รูปช้าง การทำร่ม เริ่ม ตั้งแต่
ทอดพระเนธกล้วยไม้ชนิดต่างๆรวมถึงเครื่องปั้นดินเผา
เจ้าหญิงแอนสนพระไทย เครื่องเงิน จากกลุ่ม ชาติพันธุ์ จนกระทั่ง เป็น กระดาษ
และผ้าไหมอย่างมากโดยทรงซื้อผ้าหลายผืน
ในการนี้มีการทูลเกล้าทูลกระหม่อม
ถวายเครื่องเงินและเครื่องเขินเป็นที่ระลึก
แด่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง
และถวายกล้องสูบยา ทำจากเงิน แด่เดยุคแห่งเอดินบะระอีกด้วย